มีครับก็ยังมีตอนนี้ยังมีละครที่ถ่ายทำอยู่สองเรื่อง
ก็คือ พัชรมนตราแล้วก็ผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์ครับ
คือถ่ายทำทั้งสองเรื่องเลยใช่ไหม ใช่ครับก็เจ็ดวันเลย
แสดงว่าปีนี้ก็จะได้เห็นละคร อ่าจริง ๆ แล้วมันคงถ่ายทำไม่เร็วอะครับ
ก็คิดว่าเต็มที่ถ้าเราถ้าเราทำได้พัชรมนตราอาจจะได้ดูช่วงปลายปี
แต่ถ้าไม่ทันก็ก็เลื่อนไปเป็นช่วงต้นปีหน้าครับ ส่วนผู้บ่าวอินดี้เพิ่งเปิดกล้อง
ส่วนใหญ่หลักๆคือถ่ายแต่ละคร ถ่ายละครครับแล้วก็มีถ่ายรายการ
แล้วก็จะมีงานอีเวนต์บ้างแทรกเข้ามาแล้วก็
ก็จะมีเวลาพักผ่อนพี่ก็จะชอบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว อืมค่ะเห็นว่าล่าล่าสุดล่าสุด
รับพรีเซนเตอร์คู่กับน้อง ใช่ไหมคะ อืมอันนี้คือตัดสินใจนานไหมคะกับการที่แบบรับพรีเซนเตอร์ ครับ ใช่ครับ จริงๆไม่นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าตอนที่ตอนที่เขาติดต่อมาเราก็
แล้วก็คุยว่าแบบต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออแล้วเราแบบ
ต้องดูว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ก็คุยแป๊บเดียวเองครับ
ก็ไม่ได้อะไรเพราะจริงน้องเขาเป็นก่อนอยู่แล้วแล้วเขาก็เหมือนกับว่า
อยากจะมีแคมเปญที่แบบเหมือนถ้าพี่เวียมาได้แล้วก็แบบเหมือนปรับลุคเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ให้แบบ ให้ไปเต้นไปอะไรกันมันจะเป็นยังไงคนดูน่าจะชอบเพราะว่ามันเกี่ยวกับ
ความเร็วแรงของของเน็ตอะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่า เรียบ ถ่ายทำไปเรียบร้อย
อยครับ เรียบร้อย สนุกครับสนุกมาก สนุกก็ อ่าน่าจะเป็นเป็นยัง ไงบ้างคะ อืม
คนน่าจะไม่เคยเห็นผมกับน้องแบบในในลุคนี้หรือว่าในใน
ในหนังโฆษณาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ลองลองดูว่า
จะชอบหรือเปล่า ทำงานร่วมกัน
แล้วเป็นยังไงบ้างคะทั้งออกอีเวนต์ทั้งอะไรอย่างนี้เนอะหลายๆอย่าง ก็ดีครับ เพราะว่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเวลาปกติเราก็แทบจะไม่ค่อยได้เจอกัน
เพราะว่าตัวน้องเองก็ละครเยอะนะครับแล้วก็งานก็เยอะ
พี่พี่ก็งานเยอะละครก็เยอะคือถ้าถ้า
ถ้าเป็นงานเราได้ไปด้วยกันนั่นถึงจะได้เจอ
เวลาส่วนตัวนี่คือน้อย ไม่มีไปเจอที่งาน
ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ก็จะมีตัวนี้ก็คือตัวล่าสุด
อืมค่ะเห็นว่าค่าตัวนี่ฟาดไปเขาบอกว่าเป็นร้อยล้านเลยสองคน อ่าเอาจริงๆไม่เยอะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะก็ก็เหมาะสมครับไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
จริงก็ ไม่เยอะหรอกครับเดี๋ยวนี้ก็มัน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้เยอะเท่าไหร่แล้ว ดูดูแบบว่าตกใจ
เปล่าครับเพราะว่าจริงมันไม่ได้ว่าเยอะหรอกมันก็ตาม
ได้ตามเท่าที่เราทำงาน ทำมากก็ได้เยอะ ใช่ครับ งานพรีเซนเตอร์ว่างั้นเถอะ
ก็ไม่ได้แบบ ใช่ rate ปกติ ไม่ใช่ว่าแบบพอเรามารับสองคนแล้วมันก็จะทวีคูณ อ๋อไม่
ไม่ไม่ เขาก็ไม่จ้างสิครับ นะฮะเราก็ต้องทำตามแบบ
ทำตามหลักอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างงานอย่างงานอีเวนต์ก็ออกเยอะนะพี่เวียร์ เป็นยังไงบ้างครับได้ไปเจอ แฟน ใช่ครับดีครับ เวลาเวลาได้ออกงาน
อีเวนต์ก็จะเป็นเป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนได้มาพบปะกับ

อื่นๆบ้างนอกเหนือจากเจอกันอยู่ในกองถ่ายก็ดีครับ
ถือว่าเป็นการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่งั้นก็คงจะไม่ได้เจอ
แฟนคลับเลย แล้วก็จะได้มาตามตามเวลามางานอี

ทุกคนทุกคนตกใจ อ๋อ

ของผมไม่ต้องครับ

สำหรับพี่เวียร์เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ่อยไหมแบบแฟนคลับเขาอยากจะแตะ

คือเขาพยายามเข้ามันเข้ายากเข้าไม่ถึง

จะเข้าถึงตัวยากบางงานคนไม่เยอะก็

ส่วนใหญ่ก็จะน่ารักครับแฟนคลับจะน่ารัก

เห็นมีมีข่าวว่าเหมือนว่าเวียร์ได้รับการติดต่อให้แบบออกงานอีเวนต์กับพี่ปูอะไรอย่างเงี้ย เรื่องจริง อืมอืม เอ่อเท่าที่

แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนแบบติดต่อมาเราแบบโอเคไหม ได้เลยครับได้

อยากร่วมงานไหมคะกับพี่โป๊ป ได้
ครับคืออยากให้อยากให้จ้างงานผมเยอะ

ใครก็ได้ครับ คือจริงไม่หรอกครับ
ทำงานมันสนุกอยู่แล้วแหละเวลา
ยิ่งเราได้เจอคนแบบที่เราไม่ค่อยได้เจอ

มันก็ยิ่งแบบได้พูดคุยได้ประสบการณ์ใหม่
เหมือนเราไปเที่ยวอะ คือเราไม่ได้บอกว่าติดขัดอะไรที่แบบจะต้องร่วมงานกับพระเอกข้ามช่อง ไม่

อืมแล้วอย่างนี้เวลาร่วมงานกับพระเอกข้ามช่องหรือแบบอย่างน้องอย่างเงี้ยทางผู้ใหญ่มีแบบ อะไรยังไงไหม จริงๆไม่

ไม่มีครับไม่มี
รับงานเราก็บอกผู้ใหญ่ก่อน ไม่เราไม่ ไม่บอกครับ

มาดูแลในเรื่องของการรับงานของเรา

ของของละครอย่างเดียว
แต่การสร้างมูลค่าเพิ่มของตัวเรา

ดูพี่เป็นตัวอย่าง

เขาค่อนข้างที่จะให้อิสระ
ในการในการที่จะทำงาน
เพราะว่าเราก็เต็มที่
ในการทำงานในส่วนของละครอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ว่าเวียค่อนข้าง

ค่อนข้างที่จะตัดสินใจอะไรได้ดีอยู่แล้ว

อยากทำอะไรก็ทำครับ

น้องนักแสดงเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ครับ ไม่ไม่เกี่ยว

แต่ว่าก็แบบคือผมไม่ได้ไปอยากรู้ว่าเขาทำอะไรไง
บางคนที่ตามอยู่ไปดูได้ว่าตามใครบ้าง
ชอบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้หรืออาจจะแบบสนิทอะไรอย่างนี้ครับ

ปกติถึงไม่ตามก็จะมีคนแฟนคลับก็จะแท็กรูปมาให้เห็นอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมช่องก็จะชอบลงแล้วก็แฮชแท็กมาให้อยู่แล้ว
น้องเขาก็ไม่ได้มีถามใช่ไหมพี่ว่า ตามหนู ไม่ฮะ เพราะจริงๆแล้ว
ตอนเราถ่ายละครกันส่วนใหญ่ผมก็จะทำงานเฉพาะตอนที่ห้าสิบ
แต่เวลาที่แบบเราเราคัดเนี่ยผมก็จะไปเล่นของผม
เราก็ไม่ได้แบบมานั่งคุยอะไรแบบผมก็จะอยู่ในส่วนของผม
เดินเข้าป่าบ้างอะไรบ้างโลกส่วนตัวอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเวลาเราทำงานจริงแล้วก็เข้างานแล้วก็ทำอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เป็นคนที่แบบ จี๊จ๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคค่ะพี่เวียร์โอเค โอเคค่ะ ต้องต้องเรียก
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน
ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร
อะไรที่ทำให้เราสองคนนั้นหวั่นไหว
ว่าไงจ๊ะ หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ
หรือในตอนที่เราต้อง
ล ทำให้ผมได้รู้ว่าคิด

ไม่รัก

บางคน

แค่คุณ

มีแค่ คนเดียว

ครับผม

ใจ เมื่อมีคุณ
มาชิดใกล้ ก็บอกว่า
ใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บ
และในตอนนี้ได้เป็น
ลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีให้ดวงดาว

ว่าจะรักเพียง
ว่าจะรักแค่คุณ

แสง

แค่คุณ อยากจะมี

No, no, no,
ขอบคุณครับ
ทิ้งมันโยนไกล
และในวันพรุ่งนี้คงจะมี
ไม่มีใครต้องเหงา
ไม่มีใครต้องเศร้า สองเรานั้น
เคียงกันไป No.
อีกรอบหนึ่งครับ สัญญา ว่าจะรัก
เพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะ
รักแค่คุณ ในช่วงฝั่งซ้าย
ครับ แสนนานก็จะรัก
ยงคุณ ก็จะรักเธอ
อยากจะมีแค่
คนเดียว ว่าจะรัก
ยงคุณ ว่าจะรักแค่
ว่าจะรักแค่คุณเธอข้างหลังครับ
ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรัก
แค่ คุณ อยากจะมีแค่ คุณคน
ขอบคุณทุกคนครับ

เพราะเลย รู้ไหมว่ามันดียังไง

เพียงใดรู้ไหมว่าชีวิต
เก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไป
เท่าไรรู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ
รู้ไหมฉันเคยเป็นอย่าง
รู้ไหมการที่ได้เจอเธอ
นั้นจะยิ่งใหญ่สักเท่าไร
ก็เธอทั้งนั้นที่ทำ

ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
จนเมื่อได้เจอเธอ
โลกที่เคยมองดูซึมเศร้า
โลกที่มีแต่ความว่างเปล่า
ฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆ
ไม่คิดเลยจะมีวันนี้ได้

ที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
จนเมื่อได้เจอเธอ
พร้อมกันขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอกัน
ขอบคุณคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
ขอบคุณทุกเรื่องราวบทเพลงที่ในวันนี้ฉันนั้น
แน่เธอ เธอ สุดที่รัก
เยี่ยมมาก ขอบคุณครับ
รู้ไหมว่ามันดียังไงและรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด
รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่
รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง
รู้ไหมงานที่ได้เจอเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่สักเท่า
ใครครับก็เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
จนไม่ได้เจอเธอ
พร้อมกัน ขอบคุณสวงสวรรค์ที่เราได้เจอกัน
ขอบคุณคนที่ฉันที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
ขอบคุณทุกเรื่องราวบทเพลงที่ไม่มีฉันนั้นได้เจอ เธอ
ขอบคุณสวงสวรรค์ที่เราได้เจอกัน

ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ฉันนั้น
เธอ เธอสุดที่รัก ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบหนึ่งครับขอเสียงหน่อย

คุณครับ